นี้มีข่าวร้ายมาบอกหน่อยคุณผู้ชมค่ะใครชอบทานแหนมเนืองบ้าง

ใช่ไหมหนามเนืองนี่เป็นของขึ้นชื่อเลยทางฝั่งอีสาน

จะบอกว่าต่อไปนี้ใครที่ชอบทานแหนมเนืองจะซื้อกลับไปเป็นของฝากเอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้แล้วนะคะ
คือเขามีการประกาศห้ามออกมาแล้วจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะเป็นข้อห้ามเลย
นางอำภาวันวรรณโกอธิบดีกรมท่าอากาศยานบอกว่า
ตามหลักเกณฑ์การตรวจค้นของเหลวเจลสเปรย์ที่จะนำขึ้นบนห้องโดยสารอากาศยาน
หรือว่านำเข้าไปในเขตห่วงห้ามของสนามบินสาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉบับใหม่ค่ะ
เขาเตรียมจะประกาศบังคับใช้ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้แล้วนะคะ
เขากำหนดเอาไว้ห้ามไม่ให้ผู้โดยสารมีการนำของเหลวที่มีปริมาตรมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
ถือติดตัวขึ้นเครื่องบินค่ะ คืออนุญาตให้ฝากเป็นสัมภาระลงทะเบียนหรือว่าโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้น
ซึ่งจากการซักซ้อมความเข้าใจร่วมกับสนามบินภูมิภาคในการกำกับดูแลทั้ง ยี่สิบแปด สนามบิน
รู้มาค่ะว่ามีสินค้าบางประเภทที่มันเข้าข่ายไม่สามารถถือขึ้นเครื่องบินได้
นั่นก็คือแหนมเนืองแหนมเนืองเนี่ยมันมีเครื่องเคียงเยอะ
มีแป้งมีผักมีพริกมีของแห้งแหละทีนี้ประเด็นคือน้ำจิ้มนี่แหละ
ปริมาณของน้ำจิ้มแหนมเนืองที่บรรจุอยู่ในซองที่มันจัดมาเป็นเซตอยู่แล้ว
เวลาของฝากเนี่ยมันมีสี่ร้อยมิลลิลิตรค่ะ
ถือว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็เลยจะไม่สามารถซื้อแหนมเนืองขึ้นเครื่องได้แล้วนะคะ

ทีนี้เบื้องต้นมีการขอให้สนามบินทั้ง ยี่สิบแปด แห่ง
แจ้งข้อมูลไปยังสายการบินต่างให้ทำความเข้าใจ
แล้วก็แจ้งเตือนผู้โดยสารที่มีการพกพาแหนมเนือง
ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้นค่ะ

คือถ้าคุณตรวจเข้ามาแล้วข้างในเรียบร้อยแล้วเพื่อรอขึ้นเครื่องเนี่ย

แล้วก็จะมีของฟงของฝากของดังของขึ้นชื่อซื้อไม่ได้แล้วนะคะ
ส่วนคำจำกัดความเรื่องหลักเกณฑ์การตรวจค้นของเหลวเจลสเปรย์
นำขึ้นบนห้องโดยสารอากาศยาน
หรือนำเข้าไปในเขตห่วงห้ามของสนามบินสาธารณะพุทธศักราช สองพันห้า
รวมไปถึงอะไรบ้างคุณผู้ชมฟังดี
อาหารของเหลวอย่างพวกประเภทต้มแกงน้ำพริกน้ำจิ้มต่าง
น้ำเครื่องดื่มซุปน้ำเชื่อมแยมสตูแยมด้วยเหรอ

เออแต่มันบรรจุขวดเอาไว้ก็ถือว่าเป็นเหลวไม่มากแต่ก็เหลวอะ
มีสตูมีซอสมีน้ำพริกหรืออาหารที่อยู่ในซอส
รวมไปถึงมาสคาร่าลิปสติกหรือลิปบาล์มที่มีปริมาตรมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
หรือไม่มีปริมาตรระบุก็ไม่สามารถจะแครรี่ขึ้นเครื่องได้นะคะ
มันลิปสติกก็พกเป็นแท่งไปก็พอแล้วที่เหลือโหลดไปแล้วกัน